อยากให้คุณผู้ชมไปดูพื้นที่ที่อำเภอบางบาน

เพราะว่าศุกร์เสาร์ที่ผ่านมาน้ำมาเร็วน้ำมาแรง

คือบ้านไหนที่เป็นบ้านแบบยกพื้น

แต่ว่าบ้านไหนที่เป็นบ้านชั้นเดียวไม่มีใต้ถุนนี่น้ำมาก็ไปหมดเลยค่ะ
เพราะว่าน้ำสูงประมาณสักเมตรครึ่งสองเมตรได้รับความเดือดร้อนนะคะ
เมื่อชาวบ้านร้องมายังรายการรถปลดทุกข์แล้ว
คุณพัชรพลรับเรื่องค่ะแล้วก็ประสานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ลงพื้นที่ไปสำรวจรวมถึงไปให้กำลังใจชาวบ้านด้วย

กับคุณพัชรพลคนปลดทุกข์ค่ะ
จากปริมาณน้ำที่ระบายจากเขื่อนเจ้าพญา
มีปริมาณ หนึ่งพันแปดร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
ทำให้ปริมาณน้ำในพื้นที่อำเภอบางบานและอำเภอเสนา
จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเพิ่มสูงขึ้น
และทำให้เกิดผลกระทบกับชาวบ้านจำนวน แปดสิบหก หมู่บ้าน

ประชาชนที่ได้รับผลกระทบ หนึ่งหมื่นแปดร้อย กว่าคน
นอกจากนี้ยังมีโรงเรียนวัดและสถานที่สำคัญต่างๆอีกด้วย
เมื่อชาวบ้านเดือดร้อนรถปลดทุกข์จึงประสานไปยังอำเภอบางบาน
ลงพื้นที่ไปยังหมู่ที่ แปด ตำบลบางหัก
ซึ่งเป็นชุมชนที่อยู่ติดกับแม่น้ำ

และมีระดับน้ำที่สูงกว่า หนึ่งเมตรห้าสิบเซนติเมตร
บ้านเรือนกว่า ห้าสิบ หลังคาเรือนได้รับผลกระทบ
นายวิศนุพงศ์สงวนสัจพงศ์นายอำเภอบางบาน
ลงพื้นที่ไปสำรวจความเดือดร้อนของประชาชนพบว่า
ส่วนใหญ่จะมีการเตรียมความพร้อมไว้ก่อนที่มวลน้ำจะมาถึง
จึงทำให้เกิดความเสียหายไม่มากนัก
ขณะนี้กำลังตรวจสอบว่ามีบ้านเรือนประชาชนท่านใด

และกำลังประสานที่จะนำถุงยางชีพเข้ามาแจกจ่าย
พร้อมทั้งติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิด
ประชาชนก็เดือดร้อนสักนิดเราก็ตั้งศูนย์
ศูนย์จุดรวมพลจุดอพยพเอาไว้ด้านนอก
ซึ่งไอ้จุดตรงนี้เนี่ยจริงแล้ว ใช้สำหรับจอดมอเตอร์ไซค์บ้าง
ใช้สำหรับเก็บของซึ่งบางบ้านเขาไม่สามารถจะขนขึ้นข้างบนได้

ก็จะมีชาวบ้านเขาจัดเวรกันเฝ้า

เพราะเราเราคอยดูระดับน้ำที่เขาจะปล่อยมาอยู่แล้ว
ว่าเขาจะปล่อยมาระบายน้ำมาขนาดไหน
พอเขาบอกเราว่าระบายขนาดพันแปดพันเจ็ดเนี่ย

ก็พี่เก่งจะพาเข้าไปดูที่บ้าน
เพราะว่าบ้านพี่เก่งบอกว่าน้ำลึกกว่าเกือบถึงหลังคาใช่ไหมครับ
ตอนที่เราเดินอยู่ก็เมตรกว่าแล้วครับ

นายเก่งแสงประทีพนำทีมงานเข้าไปดูภายในบ้าน

บ้านของนายเก่งอยู่ติดกับแม่น้ำน้อย
จึงทำให้น้ำไหลเข้าท่วมอย่างรวดเร็ว
ไม่สามารถเก็บทรัพย์สินบางส่วนออกมาได้ทัน
ภายในชั่วข้ามคืนระดับน้ำมีความสูงเกือบหนึ่งเมตรห้าสิบเซนติเมตร
คุณผู้ชมครับสักครู่เมื่อเราเดินเข้ามา

ที่ระดับน้ำสูงขนาดนี้ก็เพราะว่า
บ้านของพี่เก่งอยู่ติดกับแม่น้ำน้อย

สองวันฮะวันศุกร์ยังพื้นยังยังนี่อยู่เลยยังแห้งอยู่เลย
ก็คือวันศุกร์กับคืนวันเสาร์ก็มาระดับนี้แล้ว

ทีแรก ว่าขนแค่ไว้แค่บ้านอาการจะดูอีกทีนึง
พอคืนวันศุกร์มาก็ ไม่ทันแล้ว
คิดว่าน้ำจะสูงขนาดนี้
ไม่คิดนะครับผมเพราะว่าดูระดับน้ำที่แรกมันอื้อไง
มันก็จะอยู่แค่ประมาณหัวเข่าประมาณห้าสิบเซนประมาณนี้
แค่ช่วงวันเดียวหนึ่งคืนหนึ่งวันวันศุกร์วันเสาร์เออวันศุกร์

ก็ได้มาแค่บางส่วนอันไหนที่มันชำรุดแล้วก็ปล่อย

ซึ่งเปิดเป็นที่ทำการกองทุนหมู่บ้าน

พัดพื้นปูนซีเมนที่ก่อไว้ซุดตัวลง
พร้อมกับพื้นดินใต้ถุนบ้านก็พังเสียหาย

หากน้ำลดลงจะทำอย่างไรกับความเสียหายที่เกิดขึ้น
เมื่อเดินมาเห็นบ้านตัวเองเป็นอย่างนี้รู้สึกไง
เครียดนะเพราะเราไม่คิดว่าน้ำจะเยอะปีนี้นะผม

กะว่าคงอย่างนี้ก็ล้นตลิ่งนิดหน่อย
ทีนี้ไม่รู้ไม่รู้มาจากไหนน้ำ
อย่างนี้อยากให้หน่วยงานรัฐเขาช่วยเหลือ
ก็แล้วแต่นะผมไม่เรียกร้องอะไร

อยากให้เขาช่วยบ้าง

เพราะน้ำเนี่ยจากโผงเพงหมู่สี่จะมาไหลออกทางนี้ทางเดียวนะ

นี่คือถนนที่ชาวบ้านใช้สัญจรระหว่างชุมชน
ทีมงานรถปลดทุกข์จึงประสานกับเทศบาลตะบนบางบาน
กองกำลังทหารในพื้นที่นำกระสอบทรายมาวางกั้นน้ำ
เพื่อลดความแรงป้องกันไม่ให้เกิดถนนซุดตัว
และเป็นอันตรายกับชาวบ้านที่สัญจรผ่านไปมา
บ้านส่วนใหญ่เริ่มเกิดความกังวล เนื่องจากไม่ทราบว่าน้ำจะมีทีท่าจะลดลงหรือไม่ แต่การที่หน่วยงานลงพื้นที่มาในครั้งนี้ทำให้ชาวบ้านรู้สึกมีกำลังใจ

แสดงว่าที่บ้านนี่น้ำท่วมลึกใช่ไหมครับ หรอ

มันก็เลยดูที่ลุยกัน ก็แค่ หัวเข่ายังไม่ลึกมาก
ยังไม่ลึกมากแต่ในบ้านเนี่ยแค่หน้าอกแล้ว

เห็นหน่วยงานวันนี้ก็ลงมาช่วย
มากเลยเนี่ยพอเขาบอกในอำเภอมา
พวกหน่วยงานมาก็เลยรีบพายเรือมา
ดีใจอยากเห็นขอบคุณมากเลยทุกคน
ฝ่ายปกครองว่าไงก็อย่ามาดูแล้วทิ้งกันก็แล้วกันนะ
อย่างไรก็ตามปัจจุบันระดับน้ำยังคงทรงตัว
ทุกคนได้แต่หวังเอาไว้ว่าน้ำจะลดลง
พร้อมทั้งให้กำลังใจชาวบ้านที่ประสบภัย
ให้ผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปโดยเร็ว
พัชรพล ลั่นทมเหลือง ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน